พูดถึงเรื่องของหอยแล้วคุณผู้ชมจะบอกงี้ว่า
ทางภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ย

แต่ทางภาคใต้อย่างที่นี่จังหวัดสตูน
ลงใต้ดีกว่านะคะมาดูบรรยากาศของชาวบ้านในตำบลละงู
อำเภอละงูจังหวัดสตูนเก็บหอยที่ชายหาดกันค่ะคุณค่ะ
โดยเฉพาะหอยเนี่ยเขาชื่อว่าหอยกระพงนะ

หอยกระพงเป็นหอยที่ขึ้นอยู่ตามชายหาดหรือว่าตามโคนตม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

มารับจ้างแกะเนื้อหอยคุณเขาต้องแกะเนื้อหอยพร้อมกับดึงสะดือหอยที่ที่เป็นทรายนะคะออกด้วยแล้วจากนั้นนำเนื้อหอยไปล้างให้สะอาด๕๖น้ำถึงค่อยเอามาใส่ตะกล้าให้มันเสด็จน้ำแล้วค่อยนำไปบรรจุใส่ถุงส่งขายตามออเดอร์ลูกค้า
ล้างให้ดีล้างให้สะอาดไม่งั้นหอยมันมีทรายติดเวลาเคี้ยวไปมัน มันจะแบบเนี้ย
กรอบแกรบกรอบแกรบอย่างนี้ เสียอรรถรสเสียความรู้สึก ใช่เขาบอกว่าล้างสักห้าถึงหกน้ำเลยนะคุณแล้วค่อยเอามาสะเด็ดน้ำ

ชาวบ้านเขาจะส่งขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท

ถ้าเกิดว่าขายปลีกนะกิโลกรัมละหกสิบ
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงบ้านถึงที่ หรือบางวันนะส่งต่างจังหวัดให้ลูกค้าก็มีเพราะลูกค้าสั่งโอ้
ทางออนไลน์ไงเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะสั่งทางออนไลน์เสร็จส่งต่างจังหวัดเลย น้องใบตองคุณชิสาดูดีๆผมว่ามันคล้ายๆกับ หอยแมลงภู่
ใช่แต่มันคือหอยกระพง ใช่ไหมแล้วเขาบอกแต่ละวันน่ะจะขายเนื้อหอยนะ แต่น่าจะตัวเล็กกว่านิดหนึ่ง
เฉพาะเนื้อหอยนะประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม

รายได้ต่อวันเนี่ย สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย

ส่วนชาวบ้านที่มารับจ้างแกะหอยเนี่ยนะคะ
ได้ค่าแรงวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปด้วย

ใครสนใจอยากได้หอยกระพงมาประกอบอาหาร

หอยมันมาติดตรงโคนตรงตมอย่างนี้เยอะ

ดิฉันว่าเอาไปทำพวกยำก็ได้นะ

ลวกจิ้มจบได้ได้